ไปที่จังหวัดชุมพรคุณผู้ชมครับ
แรงงานชาวเมียนมาผู้หญิงผู้ชาย

คือบ้านคนไทยเนี่ยเขาเตือนบอกเฮ้ยขี่มอไซค์ก็เบา
หน่อยได้ไหมไอ้พวกนี้บุกมาครับ

ปั้งแล้วถ่ายคลิปดูว่ามันจะเป็นยังไง

แรงงานชาวเมียนมาครับผู้หญิงผู้ชาย

เหตุเกิดคือวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

ไปตรวจสอบข้อได้จริงที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ในพื้นที่ตะบนหาดพันไกรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับ

อยู่ริมถนนสายเพชรเกษมบ้านหนองจันหอมเนี่ย
ห่างจากถนนสายเพชรเกษมถนนหลักเนี่ย ไปประมาณห้ากิโลเมตร
นายสิริศักดิ์บุญเพ็งอายุยี่สิบสามปี
ลูกชายเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุนะครับ
ขณะที่เขากับพ่อแม่แล้วก็แฟนนั่งอยู่หน้าบ้าน
มี วัยรุ่นแรงงานชาวเมียนมาสองคนก่อน
ขี่รถเสียงดังขี่มอเตอร์ไซค์นะแล้ว ยกล้อด้วยอยู่หน้า บ้านเนี่ย แล้วมันมาก่อกวน หน้าบ้านมาเที่ยว
รำคาญก็เลยออกไปเตือนบอกเฮ้ยอย่าขี่รถเสียงดังดิ
คาดว่าทั้งสองคนน่าจะไม่พอใจ

พ่อเขาก็ถือไม้ออกไปเพื่อจะป้องกันตัวนะครับ
หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีมากัน
คนได้คุณผู้ชมผู้ชายผู้หญิงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนุ่งสโลงมาเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหโอ้โหแต่ละคนนะฮะ
นี่แหละครับมาที่บ้านมาที่บ้านเสร็จพ่อรีบวิ่งเข้าไปในบ้านเลย
วิ่งหนีหรือเปล่าเอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าครับเพื่อครู
ขู่ไปไปไหมแรงงานชาวเมียนมาไม่หยุดครับ
จนแฟนของพี่เขาเนี่ยพี่สิริศักดิ์คนเล่าเนี่ยนะครับ
หยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปแล้วตะโกนบอกว่าถ่ายคลิปอยู่นะ
เดี๋ยวจะส่งให้ตำรวจเท่านั้นแหละครับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาบอกเฮ้ยพวกเรากลับ
หลังจากได้รับข้อมูลแล้วก็คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทราบชื่อในจ้างคนไทยแล้วก็แรงงานทั้งหมดแล้ว
พบว่าแรงงานที่เข้ามาทั้งหมดนี้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
มีนายจ้างเป็นคนชุมพรนะครับสามคนด้วยกัน
มาคุยกันเรื่องนี้มาคุยกันสิมาแก้ปัญหาสินี่นั่งกันแล้วนั่งกันแล้ว
สอบถามแรงงานชาวเมียนมาผ่านล่ามก็ยอมแล้วว่าเขาขี่รถเสียงดังจริง
แล้วก็ถูกปลาหินใส่จนรถเกือบล้ม
ก็เลยเรียกพวกมาดิผมก็มีพวก

มารวมตัวกันที่บ้านหน้าบ้านเขาเนี่ยหน้าบ้านคู่กรณีเนี่ย
หลังจากนำทุกฝ่ายมาคุยกันแล้วก็ได้ข้อสรุปว่า
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปเอายังไง

นายจ้างคุณต้องดูแลลูกจ้างอย่างใกล้ชิดนะ
ชักชวนเพื่อนแรงงานจากที่อื่น
รวมตัวกันแบบนี้นะอันนี้บอกแรงงาน

แต่ถึงมีเหตุจำเป็นคุณต้องแจ้งให้นายจ้างทราบนะ
ว่าคุณจะรวมตัวกันแล้วนายจ้างทำไงต่อ

จะได้รับมือทันเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน
แล้วห้ามให้แรงงานขี่มอเตอร์ไซค์ที่ผิดกฎหมายนะครับ
หากมีการร้องเรียนจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาด
ซึ่งแรงงานทุกคนโอเคไหม

ดูดิดูสีหน้าโอเคก็ได้โอเคโอเคอ่า